ข่าวเย็นไทยรัฐช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูคดี
รักร้าวใจร้าวจนต้องสาวปืน
มายิงกันเอาชีวิตกันให้ได้เนี่ยนะคะ
จริงคดีแบบนี้ไม่ได้อยากเจอ
ไม่ได้อยากอ่านทุกวันหรอกนะแต่มันเกิดขึ้นจริง
แล้วมันไม่ใช่คดีเดียวด้วยนะเรียงกันเป็นตับเลยอะ

เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองค่ะหนุ่มคนหนึ่ง
ง้อขอคืนดีแฟนไม่สำเร็จครั้งล่าสุดตามไปที่ที่ทำงาน
เห็นสาวเจ้าขับรถเข้ามาตามเข้าไปที่รถเลย
ยิงอดีตแฟนเสียชีวิตคารถเลยนะคะ
แฟนของผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกขออภัยนะคะ

ผู้ชายคนนี้ชอบตามง้อขอคืนดีหลายครั้งนะคะ
ซึ่งคือหลายครั้งที่เข้ามาเพื่อนก็พยายามที่จะช่วยนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายอันนี้เป็นครั้งล่าสุดที่ไม่สำเร็จ

ส่วนที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาเกิดเหตุการณ์ลักษณะคล้ายกันเลย
ผู้ชายเป็นอดีตแฟนมาตามง้อขอคืนดีม่ายสาว
ค่ะมีลูกสองคนแล้วในระหว่างที่ไปส่งลูกอยู่ที่หน้าโรงเรียน
แต่ทีนี้ไม่สำเร็จค่ะของง้อคืนดีไม่สำเร็จควักปืนออกมายิง
อดีตแฟนไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
ไปครึ่งชั่วโมงขอเข้ามอบตัวค่ะ
บอกว่าทำไปเพราะความหึงหวงจริงนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะ
อยู่ที่ข้างโรงเรียนสุวรรณวงศ์ถนนประชาธิปัตย
เทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
โดยผู้บาดเจ็บเป็นผู้หญิงนะคะ
ทราบชื่อคือนางสาวเตชิตากริบวัยพักอายุยี่สิบสี่ปี
ม่สาวลูกสองเป็นเจ้าของกิจการแผงขายผลไม้รายใหญ่นะคะ

ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงนอนอยู่ริมถนนร่างกายเต็มไปด้วยเลือดนะคะ
หลังจากนั้นกู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคี
รีบเข้าไปช่วยชีวิตส่งตัวไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่

เพราะว่ากระสุนถูกจุดสำคัญสามจุดด้วยกัน
หน้าอกด้านซ้ายราวนมด้านซ้ายและแขนใกล้หัวใจนะคะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความแตกตื่นให้กับคนที่มาส่งลูกส่งหลานเข้าโรงเรียนนี้นะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจสภหาดใหญ่ลงพื้นที่เข้าไปตรวจสอบค่ะ
ไปเจอปลอกกระสุนปืนขนาดสิบเอ็ดมมตกอยู่สามปลอก
สอบสวนพยานที่เห็นเหตุการณ์ทราบว่า
เห็นผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์มาจอดมาพูดคุยกับผู้เสียชีวิต
หลังจากนั้นลักษณะคล้ายทะเลาะกัน
เพราะว่ามีการกระชากแขน ผ่านไปอีกสักพัก
ชักปืนออกมากระหน่ำยิงไปสามครั้ง
แล้วขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปค่ะ
หลังจากเกิดเหตุตำรวจพยายามแล้วนะ
พยายามวิทยุสกัดจับปิดเมือง

แต่ว่าสุดท้ายนะคะครึ่งชั่วโมงผ่านไป
คนร้ายยอมมอบตัวค่ะพร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุ
ทราบชื่อนะคะคือนายธนพัฒน์ชัยถาวรอายุยี่สิบหกปี

สาเหตุมาจากความโกรธแค้นและหึงหวงที่แฟนสาว
พอบอกเลิกกับตัวเองไปคบกับชายหนุ่มคนใหม่
แม้พยายามง้อขอคืนดีหนึ่งเดือนที่ผ่านมา

เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาได้รับของขวัญวันเกิด

แต่ว่าตัวเองนี่แหละมันเป็นจุดที่ช้ำใจมาก
ก็ไม่คิดว่าจะมีการตัดความสัมพันธ์
เพราะว่าสองคนคบกันมาสี่ปีแล้วนะคะ
จริงวันนี้ที่ก่อเหตุยิงเขาเนี่ย
ตั้งใจจะเอาของขวัญที่ตัวเองได้มาสิงหาคม
เอามาคืนดักรออยู่ข้างโรงเรียนครึ่งชั่วโมง
พอเจอกันพยายามปรับความเข้าใจอีกครั้ง
ขอคืนดีอีกครั้งแต่ฝ่ายสาวก็ปฏิเสธอีก

ทงชัยพี่ชายของผู้เสียชีวิตเนี่ย

ผู้เสียชีวิตก็เลยโบกมือขอความช่วยเหลือจังหวะนั้นแหละ
แฟนสาวซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตพยายามวิ่งหนี
ตัวเองเห็นแบบนั้นดึงปืนออกมาเลยค่ะ
ยิงเขาที่ด้านหลังเขาล้มลงไม่พอค่ะ
ตามไปซ้ำยิงอีกสองนัดนะคะ
ฟุบคาถนนหลังจากนั้นตกใจ
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปแต่ผ่านไปครึ่งชั่วโมงอย่างที่บอกไปนะคะ
ไปครึ่งชั่วโมงสำนึกผิดขอเข้ามอบตัวค่ะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
จะไปง้อขอคืนดีเอาของขวัญไปคืน
ทำไมต้องพกปืนไปด้วยนะ